แล้วก็ได้บุญอิ่มเอมกลับมาด้วย
ต้อนรับปีใหม่แบบนี้ไปที่ไหนยังไงไปดูกันค่ะ
ไปกันที่บริเวณชายหาดดงตานนะคะกองเรือยุทธการ
กองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ไปค่ะ
ไม่ไกลเลยใกล้แล้วก็คนเยอะมากเลย
ช่วงปีใหม่นะก่อนปีใหม่ช่วงวันหยุดยาวแบบนี้หลายคนเขาก็พาครอบครัวไปเที่ยวกันเยอะมาก
เนื่องจากว่าชายหาดดงตานเนี่ยเป็นชายหาดที่สวยงาม
เขาบอกว่ามันมีความโค้งไปตามขอบอ่าวสัตหีบ
ตั้งแต่ที่ว่าการอำเภอสัตหีบเข้าไปถึงกองเรือยุทธการเลย
ครับ ผู้ที่ไปเที่ยวเนี่ยจะต้องมีการแลกบัตรผ่านด้วยนะเหมือนกับที่หาดเตยงามเลย
ครับ พอแลกบัตรผ่านเข้าประตูมาก็จะพบกับหาดดงตาลที่มีถนนเลียบยาวไปตลอดตามแนวชายหาด
แล้วก็จะมีดงตานแล้วก็ต้นสนขึ้นเรียงรายเป็นระเบียบเป็นระยะระยะเลย
ตามชื่อเลยสิดงตาน ครับ ถูกต้องดงตาลก็คือมีต้นตาลเยอะ
ประชาชนเขาก็พาครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจเล่นน้ำกันสนุกสนานนอนเนี่ยนอนนวดก็มี
นะทานส้มตำริมชายหาดก็มีทานอาหารทะเลก็มี
เด็กก็เล่นน้ำกันไปสนุกสนานมากมายได้พักผ่อนริมทะเลกันไปแล้ว
สนุกสนานกันเต็มอิ่มแล้วก็ไปเติมบุญกันต่อค่ะพาไปที่วัดช่องสมสาร
และวิหารหลวงพ่อดำตำบลช่องสมสารอำเภอสัตหีบ
ส่วนมากนะคะประชาชนเขาจะมาสักการะมากราบไหว้ขอพรแล้วก็มาลอดโบสถ์ราหู
เพื่อเสริมดวงให้ประสบความสำเร็จในชีวิตและหน้าที่การงาน ครับ
ที่สำคัญในส่วนวิหารหลวงพ่อดำสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชุมชนช่องแสมสารเนี่ยนะ
ชาวประมงฝั่งตะวันออกเลื่อมใสศรัทธามาก ทุกครั้งที่ออกทะเลนะคะ ค่ะ
ชาวประมงเขาจะมานามัศกาลแล้วก็มาขอพรเพราะว่าจะได้กลับมาโดยสวัสดิภาพ
แล้วก็ได้โชคได้สินทรัพย์จากทะเลกลับมาด้วย หลายคนที่มาเที่ยวเนี่ย ครับ
ได้ความสุขไปแบบคูณสองเลย สุขทั้งการที่ได้ไปเที่ยวกับครอบครัว โอ้โห
ใช้เวลาวันหยุดพักผ่อนเล่นน้ำทะเลสวยๆแล้ว ได้เติมบุญค้ำจุนชีวิตให้มันดีขึ้น อ่าฮะ
ต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ ใครยังไม่เคยไปนะ ครับ
แนะนำว่าให้ไปเลยเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครด้วย โอ้โห
ชายหาดยังสวยงามแล้วก็เนี่ยค่ะมีวัดสวยแบบนี้
ให้เราไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคล นะน้องใบตอง
บรรยากาศแล้วคนเยอะขนาดนี้ในช่วงปีใหม่นะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลังปีใหม่ก็ว่ากันตรงก็ควรจะเริ่มน้อยลงแล้วล่ะ
เพราะฉะนั้นน่าจะสะดวกในการไปเที่ยว ใช่ค่ะไปเที่ยวกันได้ทุกช่วง
ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปแค่เทศกาลเท่านั้น เพราะว่าเมืองไทยของเรามีสถานที่ดี ครับ
ดีให้ไปเที่ยวกันอีกเยอะ ดิฉันแอบเห็นนะเขาจะมีไซยาวๆอะ อะ
ของคนที่ทำเกษตรกรรมนี้ด้วย ถูกต้องหรือว่าชาวประมงอะไรต่าง
เขามีความเชื่อแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า
ศักดิ์สิทธิ์มากมีความเลื่อมใสสัทธากันมาก

เผื่อไปขอโชคขอลาบรับปีใหม่